จำไอ้กรณีที่บ้านต่อเติมเป็นโรงจอดรถได้ใช่ไหม
ที่ล้ำมา ครึ่งหนึ่งอะครึ่งถนน
เหมือนว่ากระแสกำลังมา ทำไมอะ
มีอีกแล้ว นี่อยู่แถวหนองจอก เฮ้ย
คุณผู้ชมฮะสังเกตว่ามันจะเป็นเหมือนถนนสองเลนนะสวนกันเนี่ย

เฮ้ยดอมบ้านงานหรือเปล่าเวลาเขาจะทำบุญหรือเปล่า

เนี่ยผมก็เพิ่งรู้ข่าวตอนที่นักข่าวมาถามผมนี่แหละ

ถ้าจะร้องเรียนนะบอกมาเลยเดี๋ยวผมลื้อออกให้

ยึดพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้คือถนนอยู่วิทยาซอยสามเขต

เนี่ยเขาร้องเรียนแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ดูว่าเพื่อนบ้านเนี่ยตั้งเต็นท์ล้ำออกมากลางถนนแล้วมีกรวยยางด้วยเห็นไหม กรวยส้มครับ
ส้มเนี่ยทำเป็นโรงจอดเลยจอดหลายคันด้วย
ทำให้เวลาเขาจะขนของเห็นไหม อ่า

แล้วออกไม่ได้ไปไม่รู้จะกลับรถที่ไหน ใช่

นักข่าวลงพื้นที่ตามพิกัดเลย

ไปเจอเต็นต์กลางไว้กลางถนนแบบนี้แหละ

ตั้งอยู่ข้างบ้านหลังแรกที่เปิดเป็นร้านขายอะไหล่รถยนต์
อย่างที่บอกคือเวลาเขาจะเอาขนของเข้าขนของออก
ร้านขายอะไรรถยนต์ก็ต้องถอยหลังเข้า

คาดว่าจะทำเป็นที่จอดรถของร้านขายอะไหล่
นักข่าวได้เจอกับคนดูแลบ้านที่เป็นเจ้าของเต็นท์
ให้ข้อมูลว่าอ๋อผมไม่ค่อยคุยกับคนในซอย

แต่ผมก็ไม่เคยมีปัญหากับใครด้วยนะ
เพราะเวลากลับจากทำงานก็เข้าบ้านเลย
ไม่ได้คุยกับใครเลยเพื่อนบงเพื่อนบ้านไม่เอาแล้ว

เออรักรถรักรถคนรักรถเป็นแบบนี้ฮะ

ก็ตอนที่พี่นักข่าวมาหาผมนี่แหละ

เอาจริงบ้านงานจริงด้วยน้ำแข็ง
เออบ้านงานปิงแล้ว งานปิงแล้ว

พี่เต็นต์พี่เนี่ยมันทำให้ผมถอยรถยากนะ
ผมยินดีจะรื้อให้อยู่แล้ว
แต่ที่ผ่านมาก็เห็นเงียบกันหมดไง

คาดว่าเจ้าหน้าที่คงเห็นข่าวใน ใน โซเชียล นี่ ไงมาแล้ว
ในช่องทีวีนี่แหละ เทศ กิจมาเลยฮะ จากสำนักงานเขตหนองจอกครับมาอ่า ครับ มาเลยนะ
ตรวจสอบว่าพื้นที่นี้เป็นของใครแล้วเดี๋ยวจะทำการแก้ไขต่อไปครับ อืม
พี่บ้านเจ้าของเต็นต์เขาอาจจะคุยกับเพื่อนบ้านบ้างทักทายโอภาปราศัย

เพื่อนบ้านน่าจะบอกไหมว่าแบบเต็นท์พี่มันมาขวางอยู่นะ